ยังอยู่ที่เรื่องของฟุตบอลช่วงต้นปีแบบนี้นะคะ
จากฟุตบอลอาชีพที่กำลังจะเริ่มแข่งขันกุมภาพันธ์
มีฟุตบอลประเพณีที่แข่งขันกันเป็นประจำทุกปี
ปีนี้ฟุตบอลประเพณีจุฬาเป็นเจ้าภาพ
ก็เลยเรียกว่าจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางจุฬาเขามีประกาศรายชื่อนักเตะออกมาแล้ว
โอ้โหนักเตะอาชีพไทยลีกมาเป็นครึ่งทีมเลยพี่เจ
ก็จริงแล้วเนี่ยก่อนอันนี้เราคงจะเห็นแล้ว
ในโซเชียลมีเดียนะครับก็มีการเปิดตัวไปของธรรมศาสตร์
เขาก็ร้อนแรงเหมือนกันของจุฬาเนี่ยดูจะมีความพร้อมมาก
ในครั้งนี้นะครับเพราะอย่างที่ทราบกันนะครับ
คือทางจุฬาแพ้ให้กับธรรมศาสตร์ในสองครั้งหลังสุด

แล้วก็ธรรมศาสตร์ชนะไปยี่สิบสี่ครั้ง
ก็มีการประกาศรายชื่อออกมาเลย นี่นี่เราเข้าข้างสถาบันเราเกินไปป่ะ
เราเชียร์ธรรมศาสตร์เราเด็กธรรมศาสตร์
เอาเลยก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยรอสถาบันของเธอมาแล้วกันนะครับ

จุฬามาดูนะคะก็ประกาศออกมา ยี่สิบแปด รายชื่อนะคะ
ก็มีทีมชาติไทยไม่ต่ำกว่าครึ่งทีม
ก็มีตั้งแต่กวินธรรมสัจจานันทร์
ธียทรบุญมาทัน เพียรพัฒนชยา
พันศาเหมวิบูรณ์ปกเกล้าอนันต์
ทิติพันธ์พ่วงจันทร์วรชิตกณิตศรีบำเพ็ญ
พีรดลฉ่ำรัศมีลีซอร์เทียเทพวิโนไทย

กองหลังกองกลางกองหน้ามีครบเลยอะ

เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าหลายครั้ง

แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยโหคือผสมผสมอะ
ดังที่ผ่านไปแล้วนะครับก็มี
แล้วดังที่ดังนะขนาดนี้เป็นดาวรุ่งก็มีด้วย

ซึ่งผู้จัดการทีมนะคะก็เป็นหน้าที่ของมาดามแป้ง

แล้วก็เป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย
ผู้ช่วยผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยด้วย
ส่วนหัวหน้าผู้ฝึกสอนเป็นสก๊อตคูเปอร์

ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวว่าเตรียม